เรื่องของสสพระเก้าไกลนะฮะที่ถูกฟ้องร้องร้องเรียนเรื่องการคุกคามทางเพศ
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็สสพักก้าวไกลเขาประชุมกันแล้วก็ลงมติในสองกรณี
ของสอสอสองคนสอสอคนหนึ่งก็คือ
สสวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีมีมติถึงขั้นขับให้ออกจากพรรคเลยนะฮะ
โดยต้องไปหาพักสังกัดใหม่เนี่ยภายในสามสิบวันนะฮะ
สสแจ้เนี่ยวุฒิพงศ์บอกเดี๋ยวผมจะไปหาพักใหม่อยู่ อ่า ค่ะ
เรื่องราวต่างเขาก็ชี้แจงในมุมของเขาไปแล้วนะครับส่วนอีกคนนึงคือ
สสปูอัดชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสเขตจอมทองกทมของพรรคก้าวไกล
มติขับออกเนี่ยไม่ถึงนะฮะต้องใช้ เสียงหนึ่งร้อยสิบหกเสียงขึ้นไป ค่ะ
นะจากที่ประชุมนะครับ ก็เลยเป็นการให้คาดโทษนะฮะ
หากมีพฤติกรรมใดที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศอีก
จะต้องให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพัก

นายชัยยามพวานจะต้องออกมายอมรับผิด

และขอโทษต่อผู้เสียหายทั้งหมด

ค่ะ อ่ารวมถึงต้องชดเชยเยียวยาตามที่ผู้เสียหายต้องการด้วย
คือเมื่อวานนักข่าวก็ถามทาง
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพักอยู่นะ
ว่าที่ว่าต้องออกมาขอโทษออกมาเยียวยาเนี่ย
จะต้องเป็นเมื่อไหร่อย่างไร
วันนี้พักก้าวไกลเหมือนมีเอกสารข่าวออกมาบอก
ให้ดำเนินการภายในวันที่สี่พฤศจิกายน

นี่วันนี้สสปูอัดชัยยามพวานมั่นเพียรจิต
สสกมเขตจอมทองพรรคก้าวไกล

ที่สำนักงานพรรคสำนักงานพรรคก้าวไกลเขตจอมทอง

แต่ก่อนจะไปถึงสำนักงานก็

เหมือนต้องการแสดงการขอโทษ

เจอชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เข้ามามากอด

ที่บอกว่าไปแตะเนื้อต้องตัว
อะไรที่ว่าเขาถูกร้องเรียนกล่าวหาเนี่ย

ค่ะอันนี้นี่ข้อร้องเรียนนะฮะ

ขอดูภาพวันนี้ก่อนตรงนี้เอาไว้ก่อน

ก็ไปถึงสำนักงานของพัก

เดี๋ยวผู้ชมดูนะคือแถลงสามเคส

ทางพักบอกว่ายังไงนะต้องออกมา
แสดงการขอโทษยอมรับผิดต่อสังคม

แม้มติพรรคจะแค่คาดโทษสสปูอัดชัยยามพวานเนี่ยเขาบอกผมขอชี้แจงเป็นเคสเคสไปเลยทั้งสามเคสที่ร้อง
ผม พร้อมกับเอาหลักฐานมาด้วย
เป็นหลักฐานข้อความแชทของเคสที่หนึ่งนะ

เขาบอกเขามีข้อความแชท

และพร้อมจะชดเชยผู้เสียหายทั้งสามคนด้วย

เป็นหญิงสาวที่มาช่วยงานตอนหาเสียง

น้องเขาบอกว่าเขาถูก

สสปูอัดบอกผมมีแชท
นี่ คืนวันนั้นเนี่ย

โทรไลน์ไปหาฝ่ายชายเก้าวินาทีตอนสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนั้น

สสปูอัดบอกฝ่ายหญิงเนี่ย

บอกพี่ปูอัดไปกินเลี้ยงไหนต่อไหมคะ

หนูขอเวลาแต่งตัวแป๊บ

พี่เพิ่งถึงเหมือนกันว่าจะไปเข้าสาร

ฝ่ายหญิงก็ตอบกลับมาว่า

สสปูอัดฝั่งสีเขียวนี่นะฮะ

จากนั้นก็ถึงสี่ทุ่ม

แล้วก็บอกว่าคืนนี้หนูหนักมากไม่ได้

พี่เลือกร้านได้แล้วบอกหนูนะ

อ่าปูอัด
เขาก็ตอบกลับไปบอกว่ามีพี่คนหนึ่งจุดจุด

ก็บอกพี่จุดก็เบี้ยวเหรอคะ

แล้วจากนั้นก็ข้ามไปถึงตีสองสิบเจ็ดนาที

ก็ส่งข้อความไปถามฝ่ายชายว่าพี่ไปไหนต่อ

ฝ่ายหญิงไลน์ไปถามพี่ไปต่อป่ะ

อ่า

ปูอัดก็ตอบกลับไปหน้าร้าน

คุยไปนะครับจนนู่นนะฮะ

ตีห้าครึ่งนะฮะตีห้า

อ่า แล้วก็มีภาษาอังกฤษใช่ไหม

เขาพยายามจะเอาเอาแชทไลน์มาให้เห็นว่า

เปิดให้ดูว่าความสัมพันธ์ในวันนั้น

อันนี้คือในแชทที่เขาต้องการจะสื่อสาร
ก็คือหลอกไปมอมเหล้าแล้วล่วงละเมิด

จักไปถึงครอบครัวของหญิงสาวผู้ร้องเรียน

เอาสูตรมือสองมาให้ใส่
เน็กไทที่ผูกมาแถลงข่าววันนี้

อ่า อ้าวเดี๋ยวลองดูนะฮะตอนที่เขาเขาแถลงสามเคสเลยนะ

ก็มีการนำสูตรมือสองนะแล้วก็

ก็ยังคงใส่เหมือนเดิม
ส่วนผู้ร้องคนที่สองนะฮะที่ถูกร้องนะครับ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยก็เป็นทีมช่วงหาเสียงเหมือนกัน

สสปูอัดเนี่ยชอบแอบถ่ายภาพเธอ

กรณีการแบบไปใกล้ชงใกล้ชิดกัน
ช่วงนั้นก็จะถือโอกาสในการจับเนื้อต้องตัว
ชวนให้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปกันสองต่อ
สอง สสปูอัดเขาชี้แจงว่าอย่างนี้ฮะ

ช่วงหาเสียงเป็นคนคิดคอนเทนต์
บอกเราเอาคอนเทนต์แบบที่ว่าแบบ เนี่ยแหมสอสอหน้าใหม่แบบผูกคอนไทยไม่ เป็นอะไรอย่างนี้ไหม อ่าแล้วก็ต้องให้มี ผูกไทยังไม่เป็น เลยอะไรอย่างนี้
ทีมมาช่วย ผูกแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้ ซึ่งตอนนั้นก็อยู่กันหลายคน
ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าหาหาว่าผมไปแอบถ่ายเขาก็รู้ว่าผมถ่ายไว้
อันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะคนที่สอง
พอคนที่สองพูดเสร็จปุ๊บก็มีโค้งนะ

มีไหมตอนโค้งคนที่สอง
ก็โค้งลงไปก็สักระยะหนึ่ง

แล้วก็มาต่อเคสที่สาม
ก่อนจะแสดงความขอโทษอย่างจริงใจตามมติพรรค
สสปูอัดบอกเคสที่ถาม
เขาร้องเรียนว่าผมเนี่ยไปแบบคุกคามเขา
แตะเนื้อต้องตัวเขา
ขอยืนยันว่าไอ้ที่แตะเนื้อต้องตัว

มันไม่เคยมีจุดประสงค์ทางเพศ
มันคือการสัมผัสตัวตามธรรมดา
ของเพื่อนร่วมงานทำงานด้วยกัน

เห็นไหมตอนเดินเข้ามาแล้วเจอเจอประชาชน
เขาก็แบบอุ้มกอดโอบอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยมาร้องเรียนว่า

นั่นมันคือธรรมดาของเพื่อนร่วมงาน
ถ้าจะผิดก็คือยอมรับว่าผิดพลาด

ผมก็ขออภัยและจะระวังตัวให้มากขึ้น

ตามที่คณะกรรมการของพรรควินิจฉัย
หากเป็นการคุกคามทางเพศ

ตามที่คณะกรรมการของพรรควินิจฉัย

ผมว่าก็ต้องก็ต้อง
ก็ต้องใช้ระยะเวลาครับ

เขาก็จะลุกขึ้นโค้งคำนับทุกครั้งนะครับ

เยียวยาให้กับผู้ที่เขาเสียหายเนี่ยนะฮะสสปูอัดบอกว่า
เดี๋ยวก็คงจะต้องให้ทางฝั่งผู้ร้องทั้งสามคนเนี่ยให้พักช่วยเป็นตัวกลางในการ
เชิญมาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยตามกระบวนการว่าเขาต้องการเยียวยาแบบไหนอย่างไร
ส่วนตัวเขาเองก็จะเดินหน้าทำงานในพื้นที่จะเป็นสอสอต่อไป
แม้จะมีสอสอเพื่อนร่วมพัก หรือว่าบุคคลภายนอกพักก็แล้วแต่
เรียกร้องว่าเขาเนี่ยควรจะลาออกเถอะ
ถึงแม้มติภักดิ์จะไม่ได้ขับออกแค่คาดโทษ
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าโอ้โหคุณปูอัด
ขนาดสอสอในพักเขายังแบบเหมือนจะแอนตี้คุณเลย
แล้วจะทำงานร่วมกันยังไงเนี่ย ลองฟังเขาดูนะฮะ นั่นสิคะ หากเป็นการคุกคามทางเพศ ใช้อำนาจบีบ

ของพรรควินิจฉัย ผม ก็ต้องขอโทษจริงๆครับ ผมว่าก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องใช้ระยะเวลาครับใช้ระยะเวลาทุกอย่างมัน มันไม่สามารถหนึ่งวันสองวันได้
หรอกครับมันต้องใช้การพิสูจน์ตัวเองอีกมากครับในหลังจากนี้ไม่ใช่แค่พิสูจน์ตัวเองในในในพรรค
แต่มันครับการพิสูจน์ตัวเองในสังคมตลอดระยะเวลา

แน่นอนครับหลังจากนี้ต่อไปผมก็จะคงเป็นผู้ที่
อยู่ในหน้าสื่อจำนวนมากซึ่งถ้าผมเนี่ย
มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้อีกตามที่ข้อนั้น
ก็มีมติพรรคอยู่แล้วครับที่พร้อมจะขับผมออกจากพรรคอีกครั้งหนึ่ง คือไอ้พฤติกรรมเรื่องการถูกคาดโทษตลอดสมัยประชุมเนี่ยอันนี้มันก็พิสูจน์ทราบไม่ยากหรอกใช่ไหม ถ้าถูกร้องเรียนอีกถูกสอบอีกถูกฟ้องร้องอีกอันนี้มันก็ก็ไม่ยาก ค่ะ
แต่ไอ้คำที่ว่าที่พรรคบอกเอาละคุณแค่คาดโทษตลอดสมัยประชุมไปทำแบบนี้อย่าไปให้อย่าให้มันเกิดเหตุอย่างนี้นะแต่คุณต้องไปขอโทษเขาอย่างจริงใจขอโทษสังคมด้วยแล้วไปเยียวยา
เดี๋ยวมันจะเห็นความชัดเจนเรื่องเยียวยามันไม่ยากแล้วแต่อย่างนี้
ขอโทษอย่างนี้มันจริงใจหรือไม่จริงใจอย่างนี้มันจะพิสูจน์ยังไง คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะคะบอกว่า
โค้งโค้งต่ำขนาดนี้คือแสดงความจริงใจหรือว่าประชดประชันหรืออันนี้
ความคิดเห็นคุณผู้ชมนะ แต่ประเด็นอยู่ตรง นี้ค่ะ หลังจากที่สสปูอัดแถลงข่าวทั้งหมดโค้งแล้วโค้งอีกใช่ ไหมคะแล้วก็ชี้แจงต่างๆนานาว่าเอ้ยไม่ได้หลอกมานะนู่นนี่นั่นโน่นหัวหน้า อ่า ครับอืม
พักเก้าไกลเตรียมเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพักเลยนะคะ
หลังจากที่ได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ทั้งหมดของสสปูอัดโดยบอกว่า นอกจากจะไม่สำนึกผิดแล้วยังซ้ำเติมผู้เสียหายด้วยการนำข้อความทางแชทมาเปิดเผยประจานเขาอีก ว่ายังไงฮะ
ไล่เป็นฉากฉากเลย ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ นี่ค่ะนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ

นายชายามพวานแล้วเห็นว่าหนึ่งแม้จะน้อมรับมติพักและขอโทษ
หากเห็นว่าพฤติกรรมของเขาถือเป็นการคุกคามทางเพศ
เห็นได้ว่าคุณชายามพวานไม่ได้สำนึกหรือยอมรับว่าพฤติการของตน
เข้าข่ายเป็นการคุกคามทางเพศแม้แต่น้อย
และไม่ได้ขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจ
ยังนำข้อความของผู้เสียหายรายที่หนึ่งมาแสดงต่อสาธารณะ
โดยเจตนาจะแสดงให้เห็นว่าตัวเองกับผู้เสียหายเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน
ล่วงเกินทางเพศตามที่ถูกกล่าวหาเกิดขึ้นโดยความยินยอม
ผู้เสียหายไม่ได้แสดงการต่อต้านหรือความไม่พอใจใดหลังเกิดเหตุ
คุณชายามพวานยืนยันว่าแตะเนื้อต้องตัวผู้อื่นเป็นประจำ
แตะเนื้อต้องตัวผู้เสียหายรายที่สามนั้นเป็นไปในฐานะเพื่อนร่วมงาน
ไม่ได้มีเจตนาหรือเป้าประสงค์ทางเพศ
คือเรื่องนี้เนี่ยคุณชัยธวัฒน์บอกนะคะว่าในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารพรรคคนหนึ่ง
เห็นว่าการล่วงเกินทางเพศเกิดขึ้นโดยผู้เสียหายอยู่ในสภาพมืนเมา
ไม่อยู่ในสถานะที่สามารถให้การว่ายินยอมหรือไม่ยินยอมได้
นอกจากนี้คุณชายามพวานยังมีพฤติกรรมที่ส่อเจตนาไม่บริสุทธิ์
โดยการพาผู้เสียหายไปที่คอนโดมิเนียมของตัวเอง
คุณชัยธวัฒน์ยังบอกด้วยว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายชายจะสามารถมีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงได้ตามใจชอบนะ
นอกจากนี้ความสัมพันธ์อันดีอาจจะเกิดจากความต้องการทำงานร่วมกับพัก

เมื่อคุณชายามพวานได้เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแล้ว
เขาก็ลดการมอบหมายงานให้ผู้เสียหายรายที่หนึ่ง
หลังจากที่มีผู้เสียหายรายที่สองเข้ามาเป็นทีมงานของตัวเอง

คณะกรรมการบริหารพักพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่า
นอกจากจะมีพฤติการแตะเนื้อต้องตัวผู้เสียหายแล้ว
ขณะที่คุณชายามพวานเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ชักชวนผู้เสียหายรายที่สองไปต่างจังหวัดสองต่อสองถึงสองครั้ง
โดยไม่เกี่ยวข้องกับงานในความรับผิดชอบของผู้เสียหาย
ซึ่งผู้เสียหายก็ปฏิเสธทั้งสองครั้ง
ส่วนกรณีผู้เสียหายรายที่สาม
ผู้เสียหายเห็นว่าคุณชายามพวานมีพฤติกรรมพยายามจะเข้าหา
และพูดคุยในลักษณะที่ทำให้รู้สึกถูกคุกคามทางเพศ
จนทำให้ต้องขอลาออกจากทีมงานหลังเข้ามาทำงานได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ผมเห็นว่าการแถลงของคุณชายามพวานในวันนี้
นอกจากจะไม่สำนึกยอมรับผิดและขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจแล้ว
ยังอาจเป็นการก่อความเสียหายซ้ำเติมต่อผู้ถูกกระทำทั้งสามรายด้วย

จะเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
เพื่อให้พิจารณาว่าคุณชยามพวานกระทำการให้เป็นไปตามมติของคณะกรรมการบริหารพรรคหรือไม่

คุณชายามพวานกระทำการขัดต่อมติของคณะกรรมการ
ก็จะนำไปสู่กระบวนการทางวินัยจากฐานการฝ่าฝืนมติคณะกรรมการบริหารพรรค

ก็จะนำไปสู่การจัดประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารกับสสของพรรค
เพื่อมีมติให้คุณชยัมพวันพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลหรือไม่ต่อไป
คือตอนที่แถลงเนี่ยเหมือนกับโดยเฉพาะเคสที่หนึ่งอะ
ที่เขาบอกว่าไปไปหม่อมเหล้าเขาแล้วก็พาเขาไปคุกคามทางเพศล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
ทางคุณชัยอำภาวังก็เหมือนกับพยายามบอกว่า
ก็นี่ไงก็หลังจากคืนวันนั้นแล้วเขาก็ยังส่งข้อความมาพูดมาคุย

แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยของคนที่เขาที่เขาเจอการกระทำเข้าไป

จนกระทั่งวันหนึ่งเขาถึงออกไปร้องเรียนอีกทีหนึ่งอย่างนี้

คนพูดแบบเดียวกันที่คุณชัยธวัฒน์พูดเยอะมากอะค่ะ

เอ้า ก็ เนี่ยเขา เขาก็ นัดหมายที่จะไปกับผมกับ ผู้เสียหายสามรายอย่าง จริงใจต่อการกระทำผิดของนายดังกล่าว

แล้วถึงเวลาเขาก็ยังส่งแชทมาคุยอยู่
เห็นไหมตีห้าครึ่งยัง ถึงบ้านแล้วนะ
ก็เดี๋ยวดูว่าพักเก้าไกลจะว่าอย่างไรต่อนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้มีหนึ่งในผู้เสียหายนะฮะ
ที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะ
คุณบีนะสมมุติชื่อคุณบีก็แล้วกันนะครับ
บอกกับไทยรัฐพลัสนะฮะถึงเหตุการณ์ที่เธอก็ถูกคุกคามทางเพศนะฮะ

ถ้าในส่วนของคุณเอนะฮะที่เป็นผู้เสียหายคนที่หนึ่ง
ตามที่สสปูอัดแถลงวันนี้เนี่ย
ที่ถูกชวนไปสถานบันเทิงตอนกลางคืน
สุดท้ายถูกมอมเหล้าแล้วพาไปที่ห้องที่คอนโด
แล้วก็มีการล่วงละเมิดทางเพศ
เรื่องนี้เธอบอกว่าทางฝั่งของ

ยืนยันว่าไม่ได้ยินยอมนะ

ที่เป็นผู้เสียหายคนที่สองเรื่องผูกไทย
ถูกแอบถ่ายภาพเอาไว้ถูกแตะเนื้อต้องตัว

เธอบอกว่าเธอถูกจับเนื้อต้องตัว
อย่างเช่นจับมือถูกเอามือมาบีบมานวด
แล้วชวนไปต่างจังหวัดสองต่อสอง
แล้วสสปูอัดก็ชอบแอบถ่ายรูป
แล้วส่งมาให้ในแชทส่วนตัวหลายครั้ง

โอบถูกกอดแตะเนื้อต้องตัว
เขาไม่กล้าพูดเขาไม่กล้าทำอะไร
เพราะเห็นว่าเป็นนักการเมือง
เป็นสอสอนะฮะ

แต่ตัวเธอเนี่ยพอเธอโดนกระทำเนี่ย
เธอบอกเธอลาออกเลย

อีกสองคนเห็นว่ามีคนร้องก็เลยร้องด้วย

พอเธอลาออกจากการทำงานกับสสปูอัดปุ๊บ
สสปูอัดโอนเงินมาให้เธอ
บอกนี่คือค่าชดเชย
แต่เธอก็บอกไปว่าสิ่งที่
สสปูอัดทำกับเธอเนี่ยมันผิดนะ
แล้วจากนั้นก็เริ่มมีทีมงานของสสปูอัด

คุณบีบอกว่าเข้าใจว่าพักก้าวไกลเนี่ย
มองว่าหลักฐานที่มีอยู่ไม่เพียงพอ
มติมันเลยไม่ถึงขั้นขับออกจากพัก

มันก็มีแค่ภาพวงจรปิดหรือภาพนิ่ง

เธอถูกแอบถ่าย ส่วนที่สสปูอัด ออกมาแจออกมาแย้งบอก มันเป็นการจับ
เนื้อต้องตัวตามปกติ มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเธอมองว่าเรื่อง
นี้เนี่ย มันคือการขอโทษอย่างไม่จริงใจแล้วก็ไม่ได้พูด
ความจริงกับทางพักด้วย ด้วยอำนาจหน้าที่ของสสปูอัดที่
สูงกว่าเป็นนักการเมืองเป็นสส ทำให้คนที่ถูกล่วงละเมิดโดย
เพราะคุณเอเนี่ยเขาต้องจำยอมแล้วไม่กล้าออกมาพูดแต่เธอ
ยืนยันว่าทุกคนที่ออกมาร้องเรียนสสปูอัด ถูกกระทำจริง
ที่หลายคนพยายามตามหาว่าผู้เสียหายคือใคร ก็ยิ่งทำให้
ทุกคนเนี่ยสภาพจิตใจเจ็บปวดมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะวันนี้
ที่เห็นสสปูอัดไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดหรือว่ายอมรับ
ผิดอย่างแท้จริง ยิ่งเห็นการแถลงข่าววันนี้ ยิ่งทำให้รับ
รู้ว่ามันคือการกระทำแล้วก็คุกคามซ้ำด้วยซ้ำ เพราะสส
ปูอัดเอาแชทเอาเรื่องราวของทุกคนมาเปิดเผยต่อสาธารณชน
ซึ่งเป็นสิ่งไม่สมควรทำอย่างยิ่ง แล้วก็ยังกังวลไปใหญ่ว่า
ในขณะนี้สสปูอัดเนี่ย ยังมีแชทมีภาพมีคลิป ของแต่ละ
คนเนี่ยมากน้อยขนาดไหน แล้วมันจะหลุดออกมาอีกหรือไม่ ค่ะ

เดี๋ยวคุณชัยธวัฒน์บอก จะประชุมกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเรื่อง